สวัสดีครับค่ำคืนนี้นอกจากจะเป็นค่ำคืนที่มีความสำคัญทางพระพุทธศาสนาแล้วเนี่ยนะครับ
บนท้องฟ้าครับมีปรากฏการณ์ที่น่าสนใจสามปรากฏการณ์ให้กับคนที่ชื่นชอบปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์
รวมไปถึงใครที่อยากเห็นความสวยงามบนท้องฟ้าในค่ำคืนนี้ให้กับทุกคนได้ชมกัน
ปรากฏการณ์นี้เกิดจากการเคลื่อนที่ของดวงดาวสามดวงนะครับ
นั่นก็คือโลกดวงจันทร์และดาวอังคารมาอยู่ในตำแหน่งที่เรียกได้ว่าพิเศษสุดเลยทีเดียว
ปรากฏการณ์ที่ว่านี้เกิดจากอะไรเราจะได้เห็นอะไรกันบ้างนั้น
เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นเดี๋ยวผมเอาดวงดาวทั้งหมดนี้เข้ามาใกล้คุณผู้ชมเลยดีกว่านะครับ
อย่างที่บอกนะครับว่าปรากฏการณ์นี้เนี่ยนะครับเป็นปรากฏการณ์ที่มีทั้งโลกมีทั้งดวงจันทร์และดาวอังคารเนี่ยนะครับจะมาอยู่ในตำแหน่งที่เรียกได้ว่าพิเศษเลยทีเดียว
อย่างแรกครับเรามาดูที่ดาวอังคารกันก่อนนะครับในค่ำคืนนี้เนี่ยนะครับพบว่าดาวอังคารครับจะเคลื่อนที่มาอยู่ในตำแหน่งที่ใกล้โลกของเรามากที่สุดนะครับ
ซึ่งมากที่สุดในที่นี้ก็คือมากที่สุดในรอบ สิบห้า ปีเลยทีเดียวนะครับดังนั้นถ้าหากเรามองไปบนท้องฟ้ามองด้วยตาเปล่าๆเนี่ยนะครับ
เราจะเห็นภาพของดาวอังคารครับเป็นจุดสีส้มแดงปรากฏอยู่บนท้องฟ้าทางทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับ
ซึ่งนี่แหละครับเป็นปรากฏการณ์ที่เราจะได้เห็นกันอย่างแรกในค่ำคืนนี้
ปรากฏการณ์อย่างที่สองครับเป็นปรากฏการณ์เกี่ยวกับดวงจันทร์นั่นเองนะครับ
ปรากฏการณ์นี้เนี่ยนะครับอย่างที่หลายคนทราบกันดีทุกวันพระวันที่มีความสำคัญทางพระพุทธศาสนาเราจะเห็นดวงจันทร์เต็มดวงอยู่แล้วนะครับ
แต่ว่าในค่ำคืนนี้จะมีปรากฏการณ์ราหูอมจันทร์นะครับหรือว่าจันทรุปราคานั่นเองนะครับ
เกิดจากการที่โลกมากั้นระหว่างดวงอาทิตย์และดวงจันทร์นะครับ
จึงทำให้ดวงอาทิตย์ไม่สามารถให้จะส่องแสงไปยังดวงจันทร์ได้ตรงๆนะครับ
ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือแสงของดวงอาทิตย์ซึ่งมีขนาดใหญ่มากเนี่ยนะครับ
โลกของเราไปโลกของเราก็สะท้อนแสงที่เป็นสีแดงแบบนี้เนี่ยนะครับ
เข้าสู่ดวงจันทร์อีกทีหนึ่งดังนั้นเราจะเห็นปรากฏการณ์นี้เป็นดวงจันทร์สีเลือดนะครับ
ซึ่งปรากฏการณ์นี้เองเนี่ยนะครับจะเกิดขึ้นหลังตีสองเป็นต้นไปนะครับ
แล้วก็ยาวนานต่อเนื่องไปจนถึงประมาณตีสี่สิบสามนาทีนะครับ
ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็จะกินระยะเวลา หนึ่ง ชั่วโมงกับอีก สี่สิบสาม นาที
ซึ่งนี่ถือว่าเป็นปรากฏการณ์จันทรุปราคาที่ยาวนานที่สุดในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นี้เลยทีเดียวนะครับ
และที่สำคัญครับในค่ำคืนนี้ดวงจันทร์นั้นจะอยู่ในตำแหน่งที่ไกลโลกของเรามากที่สุดด้วยนะครับ
ดังนั้นเราอาจจะไม่เห็นดวงจันทร์ใหญ่โตเหมือนกับครั้งก่อนหน้านั้นที่เป็นซุปเปอร์ฟูมูลซุปเปอร์มูลนะครับ
แต่ว่านี่แหละครับถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่เราจะได้ชมกันทั้งประเทศไทย
แต่ว่าพื้นที่ไหนบ้างที่จะมีโอกาสได้ชมกันพื้นที่ไหนบ้างจะมีเมฆมีฟ้ามีฝนมาเป็นอุปสรรค
เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะครับนี่คือสถานการณ์กลุ่มก้อนเมฆที่เข้ามาปกคลุมเมืองไทยของเรา
สังเกตว่าช่วงกลางคืนครับนี่กลุ่มเมฆค่อนข้างหนาตานะครับในบริเวณพื้นที่ทางตอนบนของไทยนะครับ
โดยเฉพาะภาคเหนือตอนบนอีสานตอนบนส่วนสถานการณ์ฝนก็เช่นเดียวกันครับ
เหนืออีสานตอนบนค่อนข้างเยอะภาคที่จะมีโอกาสได้เห็นเยอะที่สุดเนี่ยนะครับ
เหมือนจะเป็นในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างนะครับ
ภาคกลางตอนล่างภาคอีสานตอนล่างนะครับรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
แต่ถึงอย่างไรก็ตามใครที่จะออกไปชมปรากฏการณ์นี้ก็ดูฟ้าดูฝนเตรียมอุปกรณ์กันฝนไว้ด้วยนะครับ
เพื่อความปลอดภัยแล้วก็เพื่อสุขภาพร่างกายในค่ำคืนที่จะมีความแปรปรวนสภาพอากาศเกิดขึ้นในหลายพื้นที่ด้วย
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ